เห็นด้วยกับคุณโจอี้บอยเห็นด้วยกับคุณลิเดีย
และต้องขอบคุณทั้งสองท่าน ที่เขา
เขาแสดงอาการออกมาให้คนได้รับรู้
การเป็นดาราเป็นศิลปินการที่เป็นคนที่เป็นคนรู้จัก
ออกมาทำอะไรอย่างนี้ดีครับ
เพราะว่าจะกระตุ้นเตือนสังคมว่าเฮ้ย
เราจะอยู่กันเฉยแบบนี้เหรอ
เพราะว่าช่วงหลายวันนี้ มันกลับมาหนักอีกแล้ว
เมื่อเช้าขับรถมาบนทางด่วน โทรไปหาคุณพันเลิศใบหยกว่า
ตึกใบหยกคุณหายไปไหน มันหายไปอีกแล้วครับ
ตึกใบหยกหายไปแต่ละทีก็แปลว่าอากาศมันแย่แล้ว
แต่ว่าสิ่งที่ เราตั้งข้อสังเกตคนไทยเราเนี่ยมันชินอะไรง่าย
ที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊กบอกว่าเห็นเป็นสีส้มเนี่ยที่เขาใส่สีส้มเนี่ย
ที่สีส้มในบ้านเราให้ตีเป็นสีแดง
เพราะอะไรครับเพราะองค์การอนามัยโลกและต่างประเทศในยุโรปเนี่ย
เขากำหนดไว้ว่าค่าฝุ่นมาตรฐานไม่ควรเกิน ยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แต่ของเราเนี่ยเราไปกำหนดไว้ห้าสิบ กำหนดให้หย่อนไว้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเมืองฝุ่นมันเมืองร้อน
ขืนไปกำหนดไว้ยี่สิบห้ามันก็เกินทุกวัน ฉะนั้นขยับไปกำหนดห้าสิบ
ก็ยังเกินกันมากมายมหาศาลแบบนี้
คำถามคือ ทำไมสังคมไทยมันชินกับเรื่องนี้ครับ
คราวที่แล้ว ตื่นตระหนกตกใจกันใหญ่จำได้ไหมครับ
คราวที่แล้วเนี่ยทั้งนายกรัฐมนตรีทั้งใครต่อใคร
ออกมาแสดงอาการว่าเฮ้ยมันอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ
กอทมก็ออกมาบอกว่าโรงเรียนไหน
ถ้าอยู่ในเขตที่มันฝุ่นมากเนี่ยให้ผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งปิดได้
คราวที่แล้วเราเห็นว่าคนใส่หน้ากากเดินกันไปเดินกันมาเยอะแยะ
มาคราวนี้เนี่ยอาการรุนแรงพอกันแต่ ไม่เห็นมาตรการปิดโรงเรียน
ไม่เห็นใครว่าอะไรยังไงไม่เห็นคนใส่หน้ากาก
หรือคิดว่าอ้าวชินแล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนี่
มันไม่เห็นเป็นอะไรนี่ แต่ว่าถ้าไปดูฟังจากหมอ
ไอ้ที่เราบอกไม่เห็นเป็นอะไรเนี่ยมันสะสมเข้าไปในร่างกาย
คนที่เขาเป็นโรคภูมิแพ้เขา เขาเป็นทันทีครับ
ฟึดฟัดฟึดฟัดน้ำมูกไหลน้ำหูน้ำตาไหล
ตาแดงตาบวม ปากบวม เขาเป็นกันเยอะแยะ
แต่เขาไม่ใช่คนดังเหมือนคุณลิเดีย เขาก็ไม่ออกมาโพสต์เรื่องนี้
แต่ที่คุณลิเดียโพสต์คุณโจอี้โพสต์เนี่ยผมชอบครับ
ถามหาว่าแล้วเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอ
แล้วเราจะคิดว่าเดี๋ยวเดียวก็เหตุการณ์ก็ผ่านพ้นไปอีกเดือนสองเดือน
พอฝาชีครอบหายไป เดี๋ยวมีลมอะไรขึ้นมาทุกอย่างก็จะเป็นปกติอย่างนั้นเหรอ
อันนี้คืออาการของคนไทยเลยครับ เราชินสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ต้องไปทำอะไร
ภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันนี้วันพรุ่งนี้ต้องรุ้นกันในคอรมอ.
เพราะว่าในคอรมอวันพรุ่งนี้ เขาจะเอาสิ่งที่คณะกรรมการ ของกรม คุณพิษเนี่ย
ไปเสนอ ข้อเสนอพรุ่งนี้ถ้าคอรมอเห็นชอบออกมา
ผมบอกให้เลยว่าสิ่งที่จะเห็นชอบออกมานั้น
เขากำหนดไว้หมดเลย เอามาทวนอีกทีก็ได้ที่ขึ้นในจอว่า
ผู้บัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจต้องทำอะไรบ้าง
กรมการขนส่งต้องทำอะไรบ้าง กรมโรงงานต้องทำอะไรบ้าง
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องทำยังไงบ้างมีมาตรการออกมาหมด
ผบตร หัวหน้าหน่วยของตำรวจจะเอาจริงเอาจังไหม
อธิบดีกรมการขนส่งทางบกจะต้องทำยังไง
อธิบดีกรมโรงงานจะต้องทำยังไงเช่นควบคุมโรงงาน
ควบคุมยังไงลดกำลังผลิตลงเพื่อให้เครื่องจักรเดินเครื่องน้อยลง
มาตรการของตำรวจ มาตรการกรมการขนส่งทางบก
เรื่องรถควันดำนี่เรื่องใหญ่ เรื่องรถควันดำรถบรรทุก
เข้ามาได้เขตไหนเข้ามาในเขตชั้นในได้กี่โมงถึงกี่โมง
นอกนั้นให้หยุดอยู่แค่ตรงไหนมาตรการพวกนี้จะออกมาหมดเลยครับ
ห้ามเผาในที่โล่งอะไรต่ออะไรเนี่ยมาตรการจะออกมา
นี่ถ้าสมมุติว่าคอลโมวันพรุ่งนี้นะที่เขาประชุมกันที่นราธิวาส
ออกมา เราจะได้ต้องตามต่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหนซึ่งผมเป็นห่วงเหลือเกินว่า
ทำกันสักพักนึง แล้วเดี๋ยวก็ ไม่ทำต่อ
อันนี้เป็นวัฒนธรรมองค์กรของบ้านเราทำไปสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่ทำต่อ
คราวที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่าผมเปรียบเทียบ
ผมเปรียบเทียบกับมาตรการของในต่างประเทศ ในต่างประเทศหลายประเทศตอนนี้
เขาใช้มาตรการชนิดที่เรียกว่าเรียกว่าเด็ดขาด
แล้วเขามีหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะ หน่วยงานนี้บูรณาการทุกหน่วยงาน
ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีขึ้นตรงต่อประธานาธิบดี
มีอำนาจสั่งการได้ทันที หน่วยงานไหนไม่ปฏิบัติก็ไม่ได้
เช่น ถึงเวลาจะให้ปิดโรงเรียนก็ต้องปิด ถึงเวลาที่จะกันรถบรรทุกไม่ให้เข้ามาก็ต้องทำ
ทั้งหมดสารพัดสารพันที่จีนเขาห้ามถึงขนาดร้านปิ้งย่าง
ห้ามปิ้งย่าง เขาเอาหมดเขาเก็บทุกเม็ดทุกมาตรการที่จะทำให้ประชาชนเดือดร้อน
เขาสั่งการหมด ทีนี้ของเรา ของเราเนี่ยเราอาจจะเป็นห่วงเรื่อง
ประชาชนจะได้รับผลกระทบต้องยอมครับ อาจจะได้รับผลกระทบเรื่องทำมาหากิน
ก็ต้องยอมครับ รถบรรทุกอาจจะลำบากขึ้นหน่อยหนึ่ง
ที่เข้ากรุงเทพได้ตั้งแต่เที่ยงคืนถึงแค่ตีสี่ ก็ต้องยอมครับ
การขนส่งสินค้าอาจจะคลุกคลัก อาจจะทำได้ยากขึ้น
อาจจะไม่สะดวกเหมือนก่อนต้องยอมครับแลกกับสุขภาพ
มีคนบอกว่า อย่าพูดมาก เดี๋ยวพอเป็นข่าวออกไปเนี่ยออกไปทั่วโลก
การท่องเที่ยวจะหดหายเพราะนักท่องเที่ยวคิดบอกเอ๊ะมาเมืองไทยแล้วเนี่ย
เจอปัญหา มลพิษเยอะเจอปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะ
ฉะนั้นไปที่อื่นดีกว่า เอ้า ต้องบอกว่า เรื่องแบบนี้
เราเห็นแก่การท่องเที่ยวนั้นก็เห็น แต่ว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
อยู่กันอย่างนี้ เราไม่พูดจากันดัง
เราไม่ออกโทรทัศน์เราไม่โพสต์กันเราไม่พูดถึงเรื่องนี้
กระบวนการแก้ไขปัญหาก็สงบนิ่งอยู่กับที่ ฉะนั้นทางออกมีครับ
ก็คือว่า ถ้าหน่วยงานที่แก้ปัญหาแก้ปัญหาไปให้เด็ดขาด
ให้ชัดเจนไม่นิ่งดูดายไม่อยู่เฉย ทางสื่อ
เขาก็พร้อมที่จะหยุดการประโคมข่าวถ้ากลัวว่า ถ้ากลัวว่าประโคมข่าวไปแล้ว
เดี๋ยวจะได้รับผลกระทบต่อการท่องเที่ยว ที่สื่อเขาประโคมข่าวก็เพราะว่า
เขาเห็นว่ามาตรการที่รัฐทำเนี่ยมันยังไม่จริงจัง
เขาพาดหัวกันเขาประโคมข่าวกันเพราะเขาต้องการให้หน่วยงานของรัฐ
ลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันจริงจังกว่านี้แต่ถ้าหน่วยงานของรัฐ
ทำไปทำไปเงียบสื่อไม่ต้องประโคมข่าวก็ได้
ไม่ให้นักท่องเที่ยวรู้ก็ไม่เป็นไรครับทำได้ครับ
ฉะนั้นขอให้ให้ทำกันให้จริงจังนี่ต้องรอดูนะ
ผลที่ประชุมคอรมอนะแล้วถ้าทำอย่างจริงจังเนี่ย
ถ้าเห็นว่าบางเรื่องถ้าเห็นว่าบางเรื่องมันได้รับผลกระทบ
ก็ทำเป็นบางเรื่องเช่นที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ไม่ว่าจะช่วงไหนเนี่ย การตรวจรถควันดำ การตรวจรถควันดำเนี่ย
อย่าตรวจแค่สองเดือนแล้วก็จบ เพราะรถควันดำมันสะสมมลพิษ
การห้ามรถบรรทุกเข้ามาในเขตชั้นในเอาละอาจจะห้ามในช่วงสองเดือนนี้
เพราะถ้าห้ามตลอดไปเนี่ยเดี๋ยวจะเดือดร้อนกันใหญ่
กระทบต่อราคาสินค้าเพราะผู้ประกอบการรถบรรทุก
เขาจะไปขึ้นราคาสินค้าค่าขนส่งฉะนั้น มาตรการบางมาตรการ
ทำต่อเนื่องบางมาตรการทำเป็นช่วงๆอ้าวแนวรถไฟฟ้า
เรื่องลดการเรื่องการก่อสร้าง เว้นการก่อสร้างหยุดการก่อสร้าง
ทำได้เป็นบางช่วง ไม่หยุดแต่ว่าให้ดูแลว่าทำยังไง
อย่าให้เกิดฝุ่นมากพยายามล้างล้อรถพยายามฉีดน้ำ
อันนี้ทำได้เป็นบางช่วง ทำไปตลอดเขาทำไม่ไหว
เหล่านี้เป็นต้นหรือโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรม
ให้ลดการผลิตไปนานนานเขาก็เสียหายเอาเป็นบางช่วงได้
เอาช่วงสองเดือนนี้ลดการผลิตฉะนั้นแยกให้ออกว่า
มาตรการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องไปทั้งปีให้คนได้เห็นว่าอย่าทำนะ
ทำแล้วมีความผิดนะทำแล้วถูกปรับนะทำแล้วถูกลงโทษนะว่าไป
มาตรการชั่วคราวก็ต้องทำฉะนั้น ผมคิดว่าสิ่งที่ดาราอย่าง
ศิลปินอย่างโจอี้บอยอย่างคุณลิเดียเขาออกมา ผมว่าน่าที่จะทำให้สังคมนี้ได้เห็นว่า
เฮ้ย เราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอ เขาจะปล่อยให้เราอยู่อย่างนี้เหรอ
เขาในที่นี้คือใครเขาในที่นี้คือผู้รับผิดชอบต่อ ต่อสุขภาพของประชาชน
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะ ว่ามาตรการ ที่ที่ที่ที่จะออกจาก
คอรมอพรุ่งนี้เนี่ยเป็นมาตรการที่ดีแล้วขอให้ทำจริง
เราจะได้มีความรู้สึกว่าเออลูกหลานเรา อยู่ใน อยู่ในอากาศที่ปลอดภัย
วันนี้ก็ขีดเส้นใต้เรื่องนี้ย้ำอีกทีหนึ่งก่อนจะรอดูว่า
พรุ่งนี้มติคอรมอจะออกมาเป็นยังไงครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ